เมื่อวานเปิดตัวกันแบบปั๊วมากค่ะ

เล่นเป็นเจ๊น้ำปลอมตัวไปปลอมตัวมา

After ยำอะเออเอา คือต้องเรียกว่าพี่ชมพู่เนี่ยเป็น

ใช่เพราะว่า สาวสองอย่างพวกอย่างพี่แจ๊คเนี่ยชอบมาก

รอดูได้นะคะทีมนักแสดงแน่นมากนะคะ

คนถัดมาให้กับพี่น็อตสักทีค่ะ

แต่ว่าช่วงไหนอะไรอย่างนี้เดี๋ยว

ไม่กระทบการเดินทางเราอะไรอย่างเงี้ยด้วย พี่น็อตดูเร่งไหมคะแบบอยากจะมีแล้ว
ไม่ได้เร่งนะได้ลูกชายไปสองคนแล้วอะไรอย่างนี้

ก็อยากได้แต่เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีหนึ่ง
สุดท้ายได้อะไรก็ต้องตามนั้น

ถ้ามีลูกสาวคือจะเปรี้ยวซีซาสได้เลยขนาด
สายฟ้าพายุลูกชายยังสายแฟร์ตามคุณแม่เลยนะ

คุณผู้ชมตอนนี้เป็นขวัญใจของพี่น้องในกองมากรวมไปถึงนี่เลย
ปิงปองคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยจำได้ไหมปิงปองเนี่ยลูกของโอปอลกลัวมากเลย
ลินอลันนะคะคราวนี้กลายเป็นว่ารักดงรักเด็กสายฟ้าพายุ
เอ็นดูพี่ปิงปองมากเลยไปถามเคล็ดลับ
เพราะว่าตอนแรกไปเจอเด็กครั้งแรกเลยที่กองร้องไห้เลยนะ
ใช่นะคะว่าปิงปองทำยังไงให้สายฟ้าพายุเนี่ยถึงยอมเล่นด้วยได้ค่ะ

อย่างตอนแรกเขาหาหลานแล้วคือเราปลอมมากอะ
พูดจริงๆก็คือแบบอยากจะอยากจะเล่นโดยที่มันไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงมันเข้าไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยจนหลังๆก็เลยแบบเริ่ม
แบบม้วนม้วนขี้อะไรอย่างเงี้ยปั้นขี้ปั้นขี้ปั้นขี้แล้วโยนเป็นโบลิ่งให้หลานอย่างเงี้ยหลานก็หลบหลานกลัว เออแล้วเออเริ่มเล่นได้แล้วอย่างเงี้ย

แล้วน้องเจี๊ยบเนี่ยเขาก็เลี้ยงหลานแบบน่ารัก
ส่วนแม่ก็แบบว่าไงว่าน้องเจี๊ยบ
ก็ตามอะไรอย่างเงี้ย นี่คือแม่นมนะคะ แต่ว่า ก็น่าเอ็นดูนะคะ ส่วนหนังนี่โอ้โหรับรองว่าแซ่บแน่นอน เพราะว่าเสียงมีการดัดเสียงด้วยนะ เพื่อไม่ให้เหมือนนะคุณผู้ชมก็ติดตามดูได้ ค่ะ อืม